มาตามความคืบหน้าเรื่องเสียท็อปหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้แล้วที่ตามรายงานข่าวบอกว่า
ท็อปจะชดใช้เรื่องของการจัดงานแต่งงานกับเจ้าสาวชาวบุรีรำ
ที่มีการจัดงานแต่งงานกันใหญ่โตแล้วเสียท็อปไม่ยอมจ่ายเงิน
เจ้าสาวเขาเป็นหนี้สามล้านกว่าบาท
ให้กับทางครอบครัวหนึ่งล้านหกแสนบาทเช็คนี้ก็หายไป
แล้วทนายรณรงค์แก้วเพชรมาช่วยเหลือเรื่องของคดีความ
ทางเจ้าสาวกับทางทนายรณรงค์บอกว่า
เสียท็อปบอกว่าเก้าตุลาคมจะชดใช้หนี้ทั้งหมด
มันก็ถึงกำหนดแล้วไงวันนี้ตกลงใช้หนี้หรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยคุยกับเจ้าสาวผู้เสียหายอะนะคะทางเจ้าสาวผู้เสียหายบอกว่า
ก็จริงแล้วเสียท็อปบอกว่าวันนี้เก้าตุลาคมเสียท็อปจะจ่ายเงินเรื่องของค่างานแต่งงาน
ยังคงติดค้างอยู่ทั้งหมดแต่วันนี้เสียท็อปยังไม่จ่าย
แต่เธอเองก็พร้อมจะให้เวลาเสียท็อปก็รออยู่นะคะ
ที่ผ่านมาเสียท็อปก็พูดตลอดว่าเดี๋ยวจะจ่ายให้ชดใช้ให้แต่ก็ไม่เคยจ่ายจริง
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้เธอบอกว่าก็เตรียมรวบรวมหลักฐานนะคะ
ที่จะไปแจ้งความที่กองปราบแต่ตอนนี้ยังไม่แจ้ง
ยังไม่มีกำหนดว่าจะไปแจ้งความเมื่อไหร่แต่เธอบอกว่าน่าจะเร็วนี้
ก่อนหน้านี้ทนายรณรงค์เองก็บอกว่าก็ต้องรอแหละว่าเสียท็อปจะมาใช้หนี้เมื่อไหร่
จะมาใช้หนี้ยังไงแล้วก็ต้องรอทางเจ้าสาวที่เป็นผู้เสียหายด้วย
ว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดีหรือเปล่าเพราะว่าผู้เสียหายก็ต้อง
ก็ต้องเป็นคนเดินหน้าว่าจะเอายังไงดีอะนะคะทีนี้ค่ะวันนี้ยังไม่จ่าย
ทีมข่าวของเราก็เลยไลน์หาเสียท็อปหน่อย ตามไลน์ที่เราเคยคุยนะ ครับ
ทีมข่าวของเราเคยติดต่อเสียท็อปได้ก็เลยไลน์ไปอีกทีถามเสียท็อปว่า
ตกลงวันนี้เก้าตุลาคมจะไปใช้หนี้ค่าการจัดงานแต่งงานหรือเปล่า
ท็อปบอกแบบนี้ค่ะเสียท็อปบอกว่าไม่เคยนัดวันเวลานะ
ว่าจะใช้เงินให้เก้าตุลาคม เพียงแค่ตกลงในใบบันทึกท้ายการหย่า
ว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบหนี้ทั้งหมด แล้วก็ไม่กังวลด้วย
ถ้าทางฝ่ายเจ้าสาวผู้เสียหายจะไปแจ้งความ เพราะว่ามีการต่อสู้ทางคดี
ก็ต้องสู้กันไปถ้าแจ้งความก็ต้องสู้กันไปมีหมายเรียกก็ยินดีไปชี้แจง
ไม่หนีด้วยยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไร ครับ
แต่จะกลายเป็นการเสี่ยงต่อฝั่งเจ้าสาวมากกว่านะที่จะถูกฟ้องกลับ
เพราะการแจ้งความอาจจะเป็นการแจ้งความเท็จนะ เพราะว่าการแต่งงานก็แต่งจริงนี่
ไม่ได้ไปหลอกอะไร ในใบหย่าก็ระบุเอาไว้ท้ายเอกสารการหย่าแล้วนี่
ว่าจะจ่ายค่าใช้จ่ายเองทุกอย่าง ตอนนี้ก็เห็นว่าเหมือนกับมีความพยายามบิดเบือนหลายๆอย่าง
ให้เรื่องนี้กลายเป็นคดีอาญาเสียท็อปก็เลยบอกว่าไม่ได้บอกว่าจะจ่ายวันไหนแต่จ่ายแน่
ส่วนที่ทีมข่าวของเราไปคุยกับนิติบุคคล คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ที่ตามรายงานข่าวบอกว่าเสียท็อปเคยเช่าอยู่กับเจ้าสาวที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็พอเราไปคุยกับทางนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้
โดมิเนียมแห่งนี้เขาบอกว่ารู้จักเสียท็อปเคยเห็น
ก็เนี่ยขับรถหรูป้ายแดงตลอดเลยแล้วก็ช่วงเดือนพฤษภาคมมีชายชุดดำสิบคนมาบุกคอนโด
แล้วก็พาเสียท็อปไปโรงพักอ้างว่าเสียท็อปไปติดหนี้คนใหญ่คนโตอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
ท็อปบอกว่าเรื่องนี้ก็มีทั้งความจริงและมีทั้งเรื่องไม่จริง
เดี๋ยวรอก่อนรายละเอียดทุกอย่างเดี๋ยวจะตอบในวันแถลงข่าว
จะแถลงข่าวต้นสัปดาห์หน้าเขายืนยันแบบนี้นะคะ

เพราะว่าเรื่องนี้จะมีผลต่อรูปคดีด้วยเสียท็อปบอกกับทีมข่าวของเราแค่ว่า
เคยมีชายชุดดำพยายามจะกระทำการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้คือเรื่องจริงส่วนเรื่องอะไรที่ไม่จริงเดี๋ยวรอการแถลงข่าวสัปดาห์หน้า
ก็ไม่รู้จะกลับมาแถลงข่าวที่เมืองไทยหรือเปล่านะ

ส่วนเรื่องของเจ้าสาวชาวบุรีรำที่ตกลงแล้วก็ยังไม่ได้เข้าแจ้งความเนี่ย
ล่าสุดถ้าดูจากข้อมูลของทางทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ที่ได้แจ้งข้อมูลเนี่ยบอกว่าเรื่องเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวหมื่นล้านทางทนายรณรงค์แก้วเพชรและกลุ่มทนายความในเครือข่าย
ขอยุติให้ความช่วยเหลือทุกด้านจะเกิดอะไรขึ้นไม่เกี่ยวกับทางกลุ่มอีกต่อไป
ขอแจ้งให้ประชาชนทราบโดยทั่วกัน
เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางฝั่งผู้เสียหายแหละว่าจะเอายังไงกันแน่